เรื่องของการเดินทางของประชาชนในการเดินทางกลับภูมิลำเนานะครับ
ก็มีการดูแลเส้นทางของเจ้าหน้าที่นะครับ

แล้วก็ตอนนี้กรมทางหลวงเนี่ย
ได้มีการแนะนำเส้นทางเลี่ยงที่ใช้ในการเดินทางแต่ละภูมิภาค
ทางหลวงจัดทำกราฟิกออกมาเลยนะค่อนข้างจะดูง่าย
เป็นทางเลี่ยงแล้วนะเพราะว่าตอนนี้ทางหลักติดติดทุกเส้นเลย
ติดทุกเส้นเลยนะครับดังนั้นเราไปดูเส้นทางเลี่ยงที่กรมทางหลวงเขาแนะนำกันหน่อยนะครับ
สำหรับเส้นทางจากกรุงเทพมนครไปยังภาคเหนือ
สามารถใช้เส้นทางที่หนึ่ง
จากกรุงเทพไปรังสิตผ่านจังหวัดพระนครสิทธิยา
อ่างทอง สิงห์บุรีอำเภอมโนรม มุ่งหน้าสู่จังหวัดนครสวรรค์คุณ
เส้นทางนี้ก็เป็นเส้นทางหลัก
อันนี้หลักเลย คนออกคนออกรังสิต
ออกพะหนโยธินขึ้นสายเอเชีย
เส้นทางที่สองจากกรุงเทพไปจังหวัดนนทบุรี
จังหวัดสุพรรณบุรีอันนี้คนเริ่มรู้จักแล้วนะ

คนเริ่มรู้จักแล้วว่ามันทะลุออกได้
ไปสู่ชัยนาฏและไปสู่นครสวรรค์

ใช่หลายคนอาจจะออกทางเส้นนี้เลยคุณ
บางบัวทองรัตนาธิเบสบางบัวทอง
หรือบางคนออกแจ้งวัฒนะไปออกพระรามห้า

คือเลี่ยงพะหนโยธินไปทางด้านซ้ายสักนิดหนึ่งอ้อมสักนิดหนึ่ง

เส้นทางที่สามก็จากกรุงเทพไปรังสิต
วิ่งผ่านอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครสิทธิยา
ตรงไปยังจังหวัดสระบุรีลบบุรีอำเภอตากฟ้า
จากนั้นมุ่งหน้าสู่จังหวัดพิศนุโลก
อันนี้ก็อีกเส้นหนึ่งเส้นที่สามนะครับ

เส้นอีสานคุณสุภาษาน่าจะถนัดอยู่

สระบุรีเลี้ยวขัว

เลี้ยวขวาเข้าอำเภอม่วงค่อมอำเภอท่าหลวง
แล้วก็มุ่งหน้าสู่นครราชศรีมา
อันนี้ถนนก็ดีแล้วนะ ถนนดีถนนใหญ่แล้ว ก็ดีดี ช่วง

ขวาสร้างมาหลายสิบปีแล้วค่อนข้างแคบ
นี่เป็นคอขวดเหมือนกันใครที่จะเดินทางไปภาคอีสาน

เพราะว่าข้างทางยังดูเป็นธรรมชาติอยู่
เส้นทางแรกเนี่ยใครที่ไปภาคอีสานเนี่ยส่วนมากจะผ่านผ่านเป็นเส้นทางหลักอยู่แล้ว ใช้ สองทางนี้นะคะเป็นหลักอยู่แล้ว อืม ใช่ฮะเส้นทางที่สองที่กรุงเทพไปวังน้อยก็ติดที่วังน้อยแล้วล่ะ
หนึ่งเข้าจังหวัดสระบุรีเข้าปากช่องนี้ก็ติดนะ

แต่ว่าก็เป็นจุดที่ผ่านลำดับของจังหวัดเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นปริมาณรถ หนึ่งถึงสอง นี่ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะคะ
อำเภอบ้านนาอำเภอแก่งคอย
อำเภอปากช่องมุ่งหน้าสู่นครราชศรีมา
อันนี้ก็คือก่อนที่จะถึงวังน้อยเนี่ย

ด้านขวาก่อนพูดง่ายตามลำดับของแผนที่
แวะด้านขวาเข้านครนายกแล้วก็ไปทะลุออกนครราชศรีมา
เส้นนี้ก็ดีนะออกรังสิตองคารักษ์
แต่ก็จะติดตรงรังสิตองคารักษ์หน่อยหนึ่ง

ได้ดูคลองหนึ่งไปถึงคลองสิบห้าแล้วไปออกนครนายก

ส่วนเส้นทางที่สี่ลงข้างล่างไปนิดนึง
ไปที่ฉะเชิงเศร้าอำเภอพนมสารคาม
แล้วก็ต่อไปที่กะบินบุรีไปที่วังน้ำเขียว

จากนั้นก็มุ่งหน้าเข้านครราชศรีมา

แต่ทีนี้ก็จะมีเส้นทางที่แตกต่างกันไปนะคะ
ครับ ทีนี้ไปดูภาคตะวันออก ภาคตะวันออก
ภาคตะวันออกเส้นทางที่หนึ่งจากกรุงเทพไปจังหวัดชมบุรี
ยกเว้นค่าผ่านทางในช่วงปีใหม่นะครับ
เส้นทางที่สองจากกรุงเทพไปอำเภอบางปะกง

โดยใช้เส้นทางหลวงหมายเลขสามถนนสุขุมวิทย์
อันนี้ก็เตรียมไปขึ้นทางด่วนนะฮะ
เส้นทางที่สามจากกรุงเทพไปอำเภอพนัฐนิคม
มุ่งหน้าจังหวัดชนบุรีนะครับ
ไปดูเส้นทางภาคใต้กันบ้างนะครับ
เส้นทางภาคใต้ก็ต้องมุ่งหน้าไป
จังหวัดสมุทรสาครเส้นเดียวเลยนะ
ผ่านพระรามสองติดหน่อยพระรามสองเนี่ยนะครับก็อดทนหน่อยนะ
แล้วก็ผ่านจังหวัดสมุทรสงคราม
แยกวังมะนาวจังหวัดเพชรชบุรี
แล้วก็มุ่งหน้าสู่จังหวัดประจวบคลีขัน
ส่วนใหญ่คนไปเส้นหลักเส้นนี้กันเยอะ
เพราะว่าดูแล้วสะดวก

คือไปพระรามสองเลยแหละนะครับแต่ก็จะติดหน่อย
เส้นทางที่สองไปทางอำเภอสามพราน
จังหวัดนครปฐมจังหวัดราชบุรี
ผ่านแยกวังมะนาวจังหวัดเพชรชบุรี
แล้วก็มุ่งหน้าไปยังจังหวัดประจวบคิริขัน

แล้วก็ได้แวะนครปฐมกับราชบุรีด้วย
เส้นทางที่สามวิ่งตรงเลยครับ

จังหวัดราชบุรีแล้วก็แยกวังมะนาว
จากนั้นก็มุ่งหน้าไปสู่จังหวัดประจวบคีรีขันเลยนะครับ
นี่ก็เป็นเส้นทางที่กรมทางหลวงเขาแนะนำนะครับ
แล้วก็ตรวจสอบเส้นทางได้
จากหมายเลขโทรศัพท์สายด่วนของกรมทางหลวงด้วย หนึ่งห้าแปดสี่ นะครับ
แนะนำเพิ่มเติมอีกสักนิดนึงได้ไหมคะ
อีสานใต้อีสานใต้ก็ประกอบไปด้วยอุบลราชธานี
ศรีสะเกดสุรินอันนี้มีอีกหนึ่งเส้นทางแนะนำนะคะ
ก็คือไปฉะเชิงเซาไปพนมสารคามแล้วก็ไปออกสะแก้ว
ออกเลยสุรินศรีสะเกดอุบลราชธานี

แม้จะมีเส้นทางลัดเส้นทางเลาะแต่ว่ารถก็เต็มถนนเหมือนกัน
ดังนั้นขับรถด้วยความปลอดภัยกันด้วยนะครับ